อีกหนึ่งหนุ่มนะที่คนนี้ก็ออกมาเป็นกระบอกเสียง
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญมากที่

เมื่อคืนที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะรีนเดินทางไปหาหนุ่มโตโน่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการไปทัวร์คอนเสิร์ตเป็นเดือน
อ๋อเหรอ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหลังโตโน่เนี่ยมีคำคำหนึ่งอยู่มันคือคำว่าอะไร

เสือดำแล้วก็เป็นรูปกากบาทแบบนี้

มันคือสัญลักษณ์ที่คนบันเทิงเริ่มมีการเคลื่อนไหว

บอกว่าเสือดำต้องไม่ตายฟรีนะครับ
ไม่ใช่แค่ใส่เสื้อหนังแสดงออกถึงความคิดเห็นของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่าโตโน่เขาเปิดใจถึงข่าวนี้แบบตรงไปตรงมาเข้มข้นมากเลย
ฟังความรู้สึกของโตโน่กันค่ะ
นี่คือความรู้สึกของโตโน่เลยออกมาจากใจเลย
โตโน่เป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วรู้สึกอะไรก็พูดแบบนั้น
เหนือจากประเด็นทางสังคมมาดูเรื่องของงานหนุ่มโตโน่กันบ้าง
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะภาพนี้เป็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้เอง
คือแฟนคลับแห่ไปส่งบักโน่บักโน่
สำหรับคอนเสิร์ตนี้เนี่ยไปกันทั้งวงเลยนะคะ
เป็นการไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรป๑เดือนเต็ม
และก็จะกลับมาประมาณวันที่สิบเมษายน
ส่วนใครที่แอบส่องว่าเฮ้ยมีคู่จิ้นอย่างสาวนิชาตามมาด้วยหรือเปล่า
มาส่งไหมครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ได้มานะจ๊ะ
มาแต่คุณแม่คุณแม่มาส่งค่ะ
ก็อย่าลืมกันครับคิดถึงกันบ้าง
พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ นะครับ
ก็ส่งพลังเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
ขอบคุณไทยรัฐมากนะครับคอยลงข่าวผม
คอยมาสัมภาษณ์ผมขอบคุณมากครับ
บักโน่ไปตั้งเดือนนึงแฟนเขาก็คิดถึงนะคะ

เราก็คิดถึงนะคะมีการฝากถึงแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะ